ไปดูความคืบหน้าคดีคุณแตงโมอีกสักเรื่องหนึ่งนะคะ
แล้วก็ให้ตำรวจหญิง ตำรวจหญิงไปจำลองเหตุการณ์นะคะ
ในท่านั่งปัสสาวะท้ายเรือนะคะ
ตามที่ห้าคนที่อยู่บนเรือให้การดูว่าเป็นยังไงบ้าง

ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีค่ะ
แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจและผู้เชี่ยวชาญ

เรื่องบาดแผลที่พบต้นขาด้านขาขวาด้านใน

หลังจากที่แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็แพทย์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมชนสูตรสองรอบ
เพื่อหาสาเหตุว่าเป็นการตกจากเรือในลักษณะท่าทางไหน
ถึงทำให้เกิดบาดแผลแบบนั้นได้
เรือสปีดโบ๊ทลำที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจได้ลากออกไปจากกองบังคับการตำรวจภูทรนนทบุรีตั้งแต่ตอนเช้า
เอาไปจำลองเหตุการณ์ที่อู่เรือแห่งหนึ่ง
เพื่อที่จะคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับบาดแผลของคุณแตงโม
ช่วงเวลา สิบสี่ นาฬิกาค่ะตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
นนทบุรีพนักงานสอบสวนก็จำลองเหตุการณ์บนเรือลำนี้นะคะ
ท่าเรือแห่งหนึ่งที่ตะบนไซม้า
โดยให้ตำรวจชายเป็นแซนค่ะ
นอนอยู่นะคะในท่านอนท้ายเรือ
แล้วก็จะมีตำรวจหญิง แสดงแทนคุณแตงโมในท่านั่ง

เป็นลักษณะเหมือนกับว่าจะปัสสาวะท้ายเรือเนี่ยนะคะ
แล้วตำรวจก็นำเรือลำเกิดเหตุออกจากอู่จอดเรือล่องไปในแม่น้ำเจ้าพระยา มีเรืออีกลำหนึ่งขับตามไปเพื่อจำลองเหตุการณ์จริง
ซึ่งก็มุ่งหน้าไปทางอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าในส่วนการทำงานของตำรวจในวันนี้ค่ะ